เราเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดน้องคายมีอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักข้ามเลน
พุ่งชนประสานงากับรถสิบล้อ

เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพบาดเจ็บอีกหนึ่งคนครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ หลังเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนกับรถบรรทุก
หน้าตลาดบ้านเวียงคุก ถนนริมโขงอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ภายในรถเก๋งโตโยต้าอัลติสสีเงิน พบคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัส กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองคาย ส่วนเบาะที่นั่งข้างคนขับ และเบาะด้านหลังพบผู้เสียชีวิตสองศพ คือนายสิทธิกรสุวรพันธ์อายุ สามสิบสอง ปี
และนายสมัครชัยปัญญาอายุสามสิบสามปี

ใกล้กันพบรถสิบล้อคู่กรณีบรรทุกดินมาเต็มคัน
จอดอยู่ในสภาพด้านหน้ามีร่องรอยถูกชน
ตำรวจสพเมืองหนองคายสอบสวนนายทองจันบัวมีอายุ สี่สิบเจ็ด ปี

ก่อนเกิดเหตุขับรถออกมาจากบ้านที่อยู่ริมถนน

จู่รถเก๋งที่กำลังมุ่งหน้าอำเภอท่าบ่อ
ก็พุ่งข้ามเลนมาชนกับรถสิบล้ออย่างจัง
ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
ส่วนสาเหตุตำรวจอยู่ระหว่างสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนรถพ่วง สิบแปด ล้อ
ตรงทางเข้าโรงโม่ในพื้นที่ตำบลจระเข้สามพันอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้วัยรุ่นหญิงหนึ่งคนและชายอีกสองคนได้รับบาดเจ็บ
รถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายสองคัน
โดยมีรถพ่วงจอดอยู่กลางถนน
สอบสวนนายมนตรีสาลีอายุ สี่สิบสาม ปี
คนขับรถพ่วงทราบว่ากำลังขับรถเข้าไปรับหินในโรงโม่
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุได้เลี้ยวรถเพื่อเข้าไปในซอย
จู่รถจักรยานยนต์ทั้งสองคันที่ขี่มาด้วยความเร็ว
พยายามจะแซงขวาแต่ไม่พ้นจึงพุ่งชนด้านข้างอย่างจัง
ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดตำรวจสภ.พนมไพรและกู้ภัย
เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักชนต้นไม้
ริมถนนสายพนมไพรมหาชนะชัย
จุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับค้างบ้างไฟเก่า
ตำบลพนมไพรอำเภอพนมไพร
ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งฟอร์ดเฟียสต้าสีขาว
ชนอาจติดกับต้นมะขามริมทาง
ภายในรถพบนายชัยนรงอุทกอายุหกสิบปี
รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพนมไพร
ได้รับบาดเจ็บสาหัสติดอยู่เบาะที่นั่งคนขับ
สภาพแขนขวาหักกระโหลกศีรษะด้านขวายุบ
ใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือออกมาจากซากรถ

แต่ก็พบว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายชัยนรงค์ผู้เสียชีวิตขับรถเก๋งฝ่าสายฝน

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งมีน้ำท่วมขังอยู่บนผิวถนน
รถเสียหลักข้ามเลนไปชนกับหลักลายข้างทาง
แล้วพุ่งชนกับต้นมะขามเสียงดังสนั่น
ทำให้นายชัยนรงค์ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต